ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะมีเด็กอายุเก้าขวบอะค่ะ
ผมร่วงผมร่วงหนักมาก

น้องฉีดวัคซีนเข็มสองประมาณเดือนพฤษภาคม
พอเดือนกรกฎาคมผมร่วง ตอนนี้หมดศีรษะเลยนะคะครับ
เขาสงสัยว่าเกี่ยวกับวัคซีนไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีการนำเสนอข่าว
เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วผมร่วงใช่ไหมคะ

คุณจิรนันเป็นคุณแม่ของน้องนะคะ
อยู่ที่อำเภอทะหลางภูเก็ตบอกว่าน้องสุขภาพดีนะ
เล่นเซิร์ฟสเก็ตเป็นเด็กแข็งแรง
แต่พอหลังจากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เดือนกว่าๆเริ่มผมร่วง
ฉีดเข็มสองคือเดือนพฤษภาคม
แล้วเหมือนกับว่าน้องติดโควิดด้วยนะคะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ครับ
แม่บอกว่าพอจับผมคือหลุดมาเป็นแบบกระจุกกระจุกเลยอะค่ะ
พาไปรักษาสามคลินิกหมดเงินไปเป็นหมื่นยังไม่รู้สาเหตุเลย
ตอนนี้เป็นห่วงลูกมากเก้าขวบแล้วผมร่วงหมดศีรษะเลย
แล้วเป็นเด็กผู้หญิงอะ แล้วยังไงแล้วพอน้องโตมา ครับ
แล้วจะเป็นยังไงมันจะหายไหมผมจะขึ้นไหม
น้องอยู่ปสามแต่น้องยังไปโรงเรียนนะคะ
ใส่ผ้าคลุมศีรษะเอาไว้ น้องก็เสียใจที่เป็นแบบนี้ค่ะ
แต่พ่อกับแม่บอกน้องว่าเดี๋ยวก็หายนะเดี๋ยวก็หายนะ
เดี๋ยวก็ผมก็งอกกลับมาเหมือนเดิมนะแล้วเพื่อนน้องก็น่ารักนะคะ
เพื่อนน้องก็ให้กำลังใจให้น้องสู้บอกเดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็หาย บอกเพื่อน ว่า ว่าผมร่วงเสียใจ เหรอ แล้วแล้วพ่อกับ

เดี๋ยวโกนหัวล้าน แล้วก็เดี๋ยวก็ก็หายแล้ว เดี๋ยวก็งอกแล้ว

รู้สึกเสียใจ อยากให้ผมเหมือนเดิม
คือว่าถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรอยากได้ผมเหมือนเดิมมากกว่าใช่ไหม
แล้ววันนี้กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเข้าใจเราไหม ให้กำลังใจเราไหม
อย่างเช่นอะไรเขาให้กำลังใจเรายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
แบบแบบเพื่อนบอกว่าสู้ๆเดี๋ยวหายเอง รู้ได้ไงว่าแพ้

คือเราขออนุญาตทางครอบครัวคุยกับน้องนะคะ
คือน้องตอบแบบเสียงสั่นเลยนะคะพี่อุ๋ยบอกอยากให้ผมกลับมาเหมือนเดิมอะ ใช่ไงคะแต่แต่เอาจริง คือน้องเป็นเด็กผู้หญิงด้วยไง
คือขอบคุณเพื่อนขอบคุณคุณครูที่โรงเรียนหรือว่าทุกคนเลยที่ให้กำลังใจน้อง
กำลังใจสำคัญนะแล้วก็ต้องต้องถามคุณหมอว่าจะหายไหม

คือครูประจำชั้นเองก็บอกให้กำลังใจน้องตลอด
น้องเองก็ร่าเริงนะร่าเริงอยู่กำลังใจดีทั้งที่บ้านและที่ครอบครัว
ในแพทย์สาธารณสุขอำเภอถลางนายสถาพรวาจาสัตว์
พร้อมด้วยทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลถลางไปเยี่ยมน้องแล้วนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้การช่วยเหลือน้องอย่างต่อเนื่องนะคะ
ฝากด้วยนะคะฝากช่วยเหลือน้องหน่อย
คุณพ่อคุณแม่ลองยื่นเรื่องที่สปสชด้วยนะ
เพื่อจะมีการช่วยเหลือหรือว่าเยียวยากันได้ด้วยนะฮะ